วันนี้นะครับได้รับรายงานผู้ป่วยยืนยันเพิ่มเป็น แปดสิบเก้า ราย

ถึง สี่ร้อยสิบเอ็ด นะครับ แตะที่ สี่ร้อย ตรงนี้นะครับจำแนกเป็น กลุ่มที่หนึ่งนะครับ
ผู้ป่วยที่มีประวัติสัมผัสกับผู้ป่วย
หรือเกี่ยวข้องกับสถานที่ที่พบผู้ป่วยก่อนหน้านี้
จำนวน ห้าสิบเอ็ด ราย มีรายละเอียดดังนี้นะครับ
กลุ่มที่หนึ่งก็เป็นกลุ่มสนามมวยนะครับเป็นกลุ่มสามสิบสองราย
ซึ่งกระจายไปอยู่ทั้งในกรุงเทพมหานครอุบลราชธานี สมุทรปราการ
นนทบุรี กาญจนบุรี ลพบุรี ปทุมธานี สุราษฎร์ธานี และสุรินทร์นะครับ
ก็คือสถานบันเทิงอันนี้มีใหม่ขึ้นมาสองรายนะครับ
ในบริเวณที่อยู่ในกรุงเทพมหานครคือเอกมัยและก็สุขุมวิท
แล้วก็มีการเดินทางไปที่จังหวัดเชียงรายนะครับ
ก็คือเข้าร่วมพิธีทางศาสนาในประเทศมาเลเซียจำนวนหกราย
ซึ่งนี้จะอยู่ที่จังหวัดปัตตานีนราธิวาสและยะลานะครับ
แล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งสิบเอ็ดรายคือมีประวัติสัมผัสกับผู้ป่วยที่มีการรายงานมาแล้วนะครับ
กลุ่มที่สองก็คือจะเป็นกลุ่มรายใหม่จำนวน สามสิบแปด ราย มีรายละเอียดดังนี้นะครับ
ก็คือเดินทางจากต่างประเทศนะครับเป็นชาวต่างชาติ สิบสอง ราย ซึ่งเป็นคนไทย หก ราย ต่างชาติ หก ราย
จำนวนนี้มีหลายรายมีประวัติเดินทาง กลับจากการท่องเที่ยวที่ผับนะครับที่ต่างประเทศแถวปอยเปตอะไรอย่างนี้นะครับ
คือการทำงานหรืออาศัยในสถานที่แออัดต้องใกล้ชิดคนจำนวนมาก หรือเกี่ยวข้องกับชาวต่างชาติ
ซึ่งนี้มีจำนวนหกรายนะครับเป็นอาชีพก็คือทางด้านค้าขายพนักงานเสิร์ฟพนักงานขายพนักงานสถานบันเทิงและพนักงานขับรถนะครับ
ตอนนี้กลุ่มที่ยังต้องรอผลสอบสวนโรคแล้วก็ประวัติเสี่ยงเพิ่มเติมอีก ยี่สิบ ราย
ต้องขออภัยนะครับ เพราะว่าการทำงานตรงนี้อย่างที่บอกพอจำนวนมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆ ก็จะต้องมียอดสะสมที่เราจะต้องไปดูเหตุว่าเชื่อมโยงกับใครกับอะไรนะครับ
สำหรับผู้ป่วยที่มีอาการหนักนะครับ อันนี้เราให้ความสำคัญอย่างยิ่งและโดยเฉพาะตอนนี้ที่มีการประชุมกันอยู่ข้างล่างนะครับ
ก็แน่นอนครับพอมีการเจ็บป่วยมากขึ้นจำนวนของเคสที่หนักก็จะเพิ่มขึ้นด้วยนะครับ ตอนนี้มีรายงานเพิ่มขึ้นอีกสี่รายนะครับ
รวมของเดิมที่เป็นสามก็จะเป็นเจ็ดรายนะครับ มีรายงานหนักอยู่ที่ทางโรงพยาบาลศิริราชหนึ่งรายราชวิถีหนึ่งรายและเอกชนอีกสองราย
รวมเป็นทั้งหมดเจ็ดรายนะครับ ซึ่ง ก็เป็นภาระงานที่ทาง ทีมรักษาจะต้องเข้าไปดูแลนะครับ
โดยสรุปวันนี้นะครับสะสมทั้งหมด สี่ร้อยสิบเอ็ด นะครับ กลับบ้านแล้ว สี่สิบสี่ ยังรักษาในโรงพยาบาล
หนักเจ็ดและเสียชีวิตยังเป็นตัวเลขเดิมนะครับหนึ่งราย
ในขณะนี้นะครับผู้ป่วยรายใหม่ส่วนใหญ่เป็นวัยหนุ่มสาว
วัยทำงานนะครับโดยประวัติก็ยังไม่มีการลดกิจกรรมทางสังคม
นะครับไม่เว้นระยะห่างระหว่างบุคคล
แล้วก็อาจนำให้โรคนี้ไปติดกับคนใกล้ชิดในครอบครัว
เพื่อนเพื่อนที่สำคัญโรคนี้มีความรุนแรงนะครับ
ในกลุ่มเปราะบางคือผู้สูงอายุเด็กเล็กและผู้ที่มีโรคประจำตัว
นะครับขอให้ห่างจากคนเหล่านี้นะครับ
เรื่องนี้ผมเห็นสื่อมวลชนตอบไปต่างๆแล้วเนาะ
แล้วก็ขณะเดียวกันก็มีผู้ที่ตอบผมว่าใน
ในฐานะของกระทรวงสาธารณสุขนะครับทุกเรื่องก็รับไว้
ในข้อที่เราจะต้องปรับปรุง แต่อีกหลายเรื่องก็เป็น
การตัดสินใจของสังคมที่จะได้เห็นนะครับเราก็จะได้สร้าง
สิ่งที่ดีๆกันอยากจะเห็นการนำเสนอด้านดีๆนะครับเรื่องต่างๆเหล่านี้
เราเรียนรู้กันอยู่ทุกเวลาทุกวันนะครับ
ถ้าเรื่องบางเรื่องเราสามารถที่จะไปด้วยกันได้ดีก็อยากจะมาหยิบยกพูดคุยกัน
แต่เรื่องไหนที่มีความไม่เข้าใจกันก็หาหนทางในการปรับความเข้าใจ
ทางกระทรวงสาธารณสุขนะครับ
เราก็ทำหน้าที่การให้การบริการอย่างเต็มที่นะครับ
ก็พยายามทุกอย่างเพื่อที่ให้ประชาชนได้ดูแลตัวเองได้ดี
แล้วเราก็ดูดีด้วยนะครับขอฝากสุดท้ายนะนะ
ผมเห็นเขาโพสต์มาตรงนี้ก็ฝากสื่อมวลชนไปด้วยนะครับ
พวกเราบุคลากรทางการแพทย์ จะอยู่โรงพยาบาลเพื่อทำงานหนักให้กับทุกคน
ก็ฝากให้ทุกๆคนนะครับ ท่านทุกคนอยู่บ้านเพื่อพวกเราด้วย
ผมว่าคำนี้ดีจังเลยนะครับอยากจะเอามาใช้
แล้วก็ฝากทุกท่านช่วยในยามตรงนี้ไม่ต้องมาชมพวกเราก็ได้ครับ
ก็เพียงแค่ร่วมมือกันก็พอนะครับ
แต่ถ้ามีทางตรงกันข้ามด้วยก็ต้องเข้าใจด้วยนะ
พวกเราก็มีความรู้สึกอย่างไร พวกเราก็เป็นคนเป็นมนุษย์เหมือนกันนะครับ
ซึ่งก็ต้องการแรงใจแรงการทำงานเหมือนกันนะครับ
พี่น้องพวกเราทุกคน สองสาม เดือนมานี้ยังไม่ได้หยุดกันเลยนะครับ
จริงๆแล้วก็ท่านก็เห็นภาพอยู่แล้วล่ะ
ท่านก็คงมองมองได้นะครับก็ฝากด้วยนะครับ